พาคุณผู้ชมไปที่อุบลราชธานีกันหน่อยค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกเขาเป็นรองผู้ว่านะ เป็นถึงรองผู้ว่าแต่งกายเต็มยศเลย บอกว่าฝากเหยื่อเข้าทำงานได้ด้วยค่ะ แล้วก็เรียกเงินเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนเลย ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วของเก๊นะคะ รองผู้ว่าก็ไม่ใช่รองผู้ว่าจริง ๆ เครื่องบงเครื่องแบบก็ไปสั่งซื้อมาหมดเลย แถมตรวจสอบประวัติไปโอ้โห โชกโชนทีเดียวค่ะ
แล้วอะก็ของปลอมอะ นี่คือนายวีระเดชจันทราศักดิ์วัยห้าสิบสองปีค่ะก็นั่งคอตกเลยนะคะถูกตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีคุมตัวสอบปากคำอยู่ที่โรงพัก นายวีระเดชคนนี้ไปบอกคนอื่นเลยบอกว่าเนี่ยผมเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะสามารถฝากเข้าที่ทำงานต่างๆได้ขอให้บอกมาฝากได้หมดเลยแค่ะ ต่คิดเงินไงพอเป็นแบบนี้ปุ๊บตำรวจก็ไปรวบ

เบื้องต้นโดนแจ้งข้อหาไม่มีสิทธิ์สวมเครื่องแบบหรือประดับเครื่องหมายของเจ้าพนักงานไม่มีสิทธิ์ติดหรือแสดงเครื่องหมายเครื่องราชอิสริยาภรณ์เพื่อให้ผู้อื่นหลงเชื่อพอขยายผลไปก็อย่างที่บอกมีการกระทำผิดหลายท้องที่หลายจังหวัดก็เลยฝากผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้เพิ่มเติมที่สภ.เมืองอุบลราชธานีกันให้หมดจะได้เช็คบินกันทีเดียวให้จบ